คุณผู้ชมคะเรามาดูเรื่องของรถฉีดน้ำแรงดันสูง
ซึ่งก็เป็นรถที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนการชุมนุมในวันนี้
รถคันสีน้ำเงินแบบนี้นะคะครับคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าทุกทุกครั้งที่มีการชุมนุมทางการเมืองเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยตามสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆแตกต่างกันออกไปนะคะ
แต่ว่ารถที่เห็นอยู่นี้ค่ะรถฉีดน้ำแรงดันสูงควบคุมฝุงชน
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งซื้อมาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ล้อรถยนต์เป็นล้อกันกระสุนติดตะแกรงป้องกันกระจกรอบคัน
มีเหล็กเคลียร์สิ่งกีดขวางที่ด้านหน้านะคะลักษณะเป็นแบบนี้ตามภาพนี้เลยนะคะ
มีการติดกล้องที่สามารถดูเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยรอบทิศทาง
ถังน้ำสามารถบรรจุน้ำได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร กระบอกฉีดน้ำสามารถฉีดน้ำได้ระยะไกลสูงสุด หกสิบห้า เมตร
ติดแทนการยิงแก๊สน้ำตา รถสามารถฉีดโฟมดับไฟได้เอง
หากต้องผจญเพลิงหรือถูกผู้ชุมนุมจุดไฟเผา มีการติดเครื่องขยายเสียงความถี่สูงนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีการเปิดเสียงความถี่สูงด้วย ปัจจุบันมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงทั้งหมด แปด คัน
กองบัญชาการตำรวจนครบานหรือบชน.
ภารกิจหลักคือสนับสนุนการควบคุมฝูงชนของกำลังเจ้าหน้าที่
ที่ผ่านมาเคยใช้ในการชุมนุมของกลุ่มกปปส.
ด้วยการนำแก๊สน้ำตาชนิดน้ำผสมสีฉีดใส่ผู้ชุมนุม
เพื่อแยกระหว่างผู้ชุมนุมกับบุคคลทั่วไป
เจ้าหน้าที่ได้นำรถฉีดน้ำแรงดันสูง
มาใช้กับการควบคุมฝุงชนกับการชุมนุมล่าสุดในวันนี้นะคะ
กับการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
ตามที่คุณผู้ชมได้ติดตามการรายงานข่าวบรรยากาศสดมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นจนถึงขณะนี้ค่ะ